มายื่นเรื่องร้องเรียนถึงท่านรัฐมนตรียุติธรรมนะครับ ให้ท่านช่วยดูแล้วก็มีคำสั่งให้รับ
ให้ดีเอสไอรับเป็นคดีพิเศษ ซึ่งท่านก็ก็รับไปแล้วนะครับ
แล้วก็เอาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเส้นทางการเงินมามอบให้ ดี เอส ไอ เพิ่ม
แล้วก็พยานบุคคล แล้วก็เรื่องการข่มขู่คุกคามพยาน
เพื่อ เพื่อสำหรับคนที่ยังมีความเชื่อมั่นในบริษัทนะคะ
สมมุติว่าถ้าใครไปโพสต์หรืออะไรที่เขาไม่ชอบ
แล้วก็มีการขุดบัตรประชาชน น่าจะหลุดมาจากในบริษัทอะค่ะ
ก็ไม่ได้จ่ายมาประมาณห้าเดือนแล้วค่ะ
คือในส่วนของไอเนี่ยยอดทั้งหมดเนี่ยประมาณล้านเจ็ดค่ะ รวมๆสองล้านนะคะ
แต่ว่าไอแค่รู้สึกว่าช่วงนี้ติดต่อไม่ได้
ออกมาพูดเพราะเขาไม่เคยออกมาแบบ ออกมาแถลงข่าวหรือออกมาพูดอะไรเลย
เพราะว่าตอนนี้เราเห็นความผิดปกติเยอะมากนะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งอีกหนึ่งจะเรียกว่าวงก็ไม่เชิงนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ยังต้องพิสูจน์กันก่อนนะคะ
ว่าเข้ารักษณะการการทำเหมือนกับเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า
เพราะว่าในส่วนของคนที่เข้ารักษณะว่าเป็นคนของของบริษัทแห่งนี้เนี่ยนะคะ
ก็ยังอธิบายว่านี่ไม่เข้ารักษณะของแชร์ลูกโซ่
แต่ทีนี้ในส่วนของข่าวมันไปไกลขนาดที่ว่า
นี่แหละเป็นแชร์ลูกโซ่วงใหญ่ใหญ่มาก
ใหญ่ขนาดไหนใหญ่ขนาดแม่มณีหลบไปเลยนะคะ
เพราะว่ามูลค่าความเสียหายกับจำนวนผู้เสียหายที่คาดการณ์กันว่าน่าจะครอบคลุมคนเนี่ยหลักหลายหมื่นแล้วก็ความเสียหายถ้าณตอนนี้ที่ประเมินกันก็หลายหมื่นล้านนะคะหลายหมื่นคนกับหลายหมื่นล้านที่ว่านี้นะ
เราได้โทรศัพท์ถามทางผู้มนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ
กรมสอบสวนคดีพิเศษผอท่านเดิมที่คุยเรื่องแม่มณีค่ะ
ก็คือผอปิยสิริวัฒนวรางกูลนะคะ

ตกลงตอนนี้ที่ไปยื่นเข้ารักษณะว่ารับเป็นคดีพิเศษแล้วหรือยัง
เพราะว่าถ้ารับเป็นคดีพิเศษแล้วแปลว่ามันมีมูลมากพอแล้วถูกไหมคะ
แต่ทีนี้ท่านก็บอกว่าเปอร์เซ็นต์ใกล้เคียงจะร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแล้ว
แต่เข้าใจว่าคงจะต้องมีการดูในรายละเอียดเพิ่มเติม
จากเอกสารหรือจากข้อมูลที่ผู้เสียหาย
เดินทางเข้าไปยื่นวันนี้พร้อมทนายรณรงค์ก่อน
แต่เข้าใจว่าเกือบจะเป็นคดีพิเศษแล้วรอแค่ประกาศเท่านั้น
เดี๋ยววันนี้ในรายการเราจะได้คุยกับทางผอด้วยนะคะ

คือความระส่ำระสายของคนที่รอเงินนั้นส่วนหนึ่งนะคะ
แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในส่วนของคนที่เข้ารักษณะว่าเป็นทีมงานบริหารของบริษัทเนี่ย
ก็มีลักษณะที่ทำให้คนที่อยู่ในสถานะผู้เสียหาย
รู้สึกเหมือนโดนข่มขู่
เหมือนเอาเอกสารเอาข้อมูลออกมาเปิด
พูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้มันก็ระส่ำระสายไปหมดนะคะ
ทีนี้ในส่วนของตัวของผู้บริหารเองที่ชื่อว่าคุณอภิรักษ์
ก็ยังไม่เจอตัวกันไม่แน่ใจว่าอยู่ต่างประเทศ
ถ้าอยู่ต่างประเทศจริงแล้วอยู่ประเทศไหนนะคะ
แต่ทั้งหลายทั้งปวงเรื่องนี้เหมือนยากค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่ามันแบบมันภาษาฝรั่งเนาะแบบฟอเล็กฟอเล็กอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะคะ
เรื่องการเงินระหว่างประเทศเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนอะไรไม่รู้
ดิฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจแต่พออ่านอ่านไป
มันจะคล้ายกันที่เราสงสัยว่าเอ๊ะตกลงมันมีการกระทำจริงไหม
ไม่ว่าจะเป็นการขายของหรือการทำอะไรอย่างนี้ก็แล้ว
แต่มันทำจริงไหมถ้าไม่ได้ทำอ้าวก็เป็นลักษณะเงินหมุนอ้าว

เพราะว่ารอบล่าสุดนะคะจากการที่ต้องจ่ายเงิน
คือพฤษภาคมแล้วก็เลื่อนมาประมาณสัก สี่ห้าครั้งแล้วนะคะ
ครั้งล่าสุดถ้าเอาตามที่เขานัดรอบล่าสุด
คือต้องพรุ่งนี้ได้เงินนะคะวันนี้เราเลยคุยก่อน
ท่านคุยกับเราในรายการแน่นอนค่ะไม่ใช่ชื่อจริงเลยนะคะ
มีคุณโอ้คุณเบียร์คุณปอนและก็คุณเอและคนนี้ชื่อจริง

ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม

เรื่องนี้งงมากเลยสำหรับคนที่
ไม่ได้อยู่ในลักษณะที่เข้าใจอะไรเนี่ย
ภาษาฝรั่งนี้อยู่แล้ว ฟอเล็ก ฟอเล็ก อะไรก็ไม่รู้นะคะ
มันเป็นเรื่องต่างประเทศอัตราแลกเปลี่ยนแล้วมันก็
มันก็ซับซ้อนเข้าไปขนาดที่ว่าเอาไม่ได้ทำเอง
มีบริษัทมาทำให้บริษัทนี้ที่เปิดมาเอาไม่ได้ทำเอง
คือมันซับซ้อนเข้าไปแบบนี้ใช่ไหม
ดิฉันให้โปรดิวเซอร์เนี่ยนะคะถามผอปิยสิริ

คือใกล้เคียงจะเป็นคดีพิเศษแล้วแต่ยังไม่ได้ประกาศถูกไหม ครับ

คือท่านท่านบอกไหมว่าเดี๋ยววันไหนจะบอกแล้ว

ท่านบอกว่ายังพูดอะไรมากไม่ได้ขอทำงานก่อน
เพราะถ้าเอาตามตามที่เราอ่านอ่านข่าวมานะคะ
ถ้ามีจำนวนผู้เสียหายเป็นหลักหมื่นแบบนี้
แล้วก็มูลค่าความเสียหายเป็นหลักหมื่นล้านแบบนี้
ยังไงก็เข้า หมายถึงถ้าดูแค่สองตัวนะ
ครับแล้วก็ดูเรื่องความเสียหายดูเรื่องของวิธีการ

เพื่อรองรับและให้บริการแล้วให้เอาเงินจริงไปแลกกับชิปในตัวนี้
แล้วก็มีการจ่ายเวลาจะถอนก็ต้องให้บริษัทโอนเงินออกมาให้
ถ้าที่ฉันไม่เข้าใจนี่ปกตินะ
ใช่ไหมคือคนที่เข้าไปถึงจะเข้าใจว่าเขาทำยังไงกันบ้าง
แต่คุณผู้ชมไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยอธิบายไป
อธิบายให้ง่ายได้ค่ะคือว่าตกลงมันมีการกระทำจริงหรือเปล่า
ครับและไอ้ชิปตัวนี้ที่ได้มา
เขาก็บอกว่าเขาเอาไปเทรดเงินอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศ

ที่อยู่ในระบบเขาไปขอถอนเงินกับบริษัทเขา

มูลค่าของตัวกลางที่ใช้เป็นเงินของเขา
เนี่ย ปิดปิดปิดปิดไม่มีชื่อใครนะ
มันถอนออกมาไม่ได้เท่านั้นเอง
คือจนถึงตอนนี้เรียนให้ให้คุณโอ้ก่อนค่ะ
เอาคุณโอ้ก่อนคือคือตอนนี้เราเราใช้คำสรุปว่าไง
คือเรายังไม่คิดว่าเขาโกง
เราแค่อยากให้เขาออกมาเราแค่ตามหาตัวเขา
หรือเราร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้เขาโกงแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์

คือไม่ไม่มีแกว่งแล้วใช่ไหมคะ ไม่มีแกว่งเลยครับ
คือจะใช้คำว่าแค่ขอเลื่อนได้ไหม
ไม่ครับเขาเลื่อนมาหลายรอบมากแล้ว
เลื่อนมานับไม่ถ้วนนับเลื่อนมาตั้งแต่
มิถุนากรกฎาสิงหากัญญาตุลา
แล้วก็เลื่อนไปอีก คือเขาว่าโกงแล้วแน่ใช่ไหมคะ
ชัวร์ครับสำหรับผมนะ อ่า
ทีนี้ในส่วนของความคาดหวังตอนนี้
คาดหวังว่าผู้บริหารสูงสุดจะออกมา
คาดหวังว่าได้เงินที่เหลือเท่าไหร่นั่นแหละ
ยึดมาแล้วก็เกลี่ยกันคือเราคาดหวังแค่ไหน
เพราะว่ามันใหญ่มากเลยนะเนี่ยถ้าเป็นไปตามข่าวนะคะ
พูดตามจริงนะครับทุกคนก็อยากได้เงินคืน
แต่อันที่สองก็คือว่าเราอยากเอาตัวคนผิดมาลงโทษ
เพื่อให้มันเป็นเยี่ยงอย่างต่อสังคม
ตอนนี้ผู้เรียนเข้าใจถูกไหมว่าทุกคนเข้าใจว่าผู้บริหาร
ข่าวนี้ ไม่ไม่มีใครรู้ว่าอยู่ไหนและคาดว่าถ้าอยู่คือต่างประเทศ
คือที่รู้ล่าสุดเนี่ยเขาบินไปสิงคโปร์เมื่อเมื่อเดือนที่แล้ว
แต่ว่าเขาบินไปไหนต่อเนี่ยไม่มีใครรู้

เขาติดต่อผ่านปกติแล้วชื่อคุณอภิรักษ์ที่อยู่ในข่าวเนี่ยนะคะ
ติดต่อเวลาติดต่อกับ ผู้ลงทุนเนี่ยติดต่อผ่านอะไรคะ

ได้ทุกคนถ้าเกิดว่าเขาจะมีการมีข้ออ้างในการเลื่อนต่างเนี่ย
เขาจะส่งอีเมลมาว่ามีเหตุผลอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้
ขอให้เห็นใจเขาหน่อยขอให้รอเวลาเขาหน่อย
งั้นที่ฉันถามให้ครบคุณเบียร์เนี่ยเข้าใจว่า
โทษค่ะคุณโอ้เนี่ยเข้าใจว่าคือเนี่ยเนี่ยโกงแล้ว

คุณเวียล่ะคุณเวียยังคิดว่าแค่เลื่อนหรือโกงแล้ว

เพราะว่าที่ผ่านมาคือเขาเลื่อนมาตลอดแล้วครับ

ไม่มีใครรอว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้อะไรไม่ไม่รอแล้วใช่ไหมคะ

รอบล่าสุดที่เราถามกันเมื่อสักครู่นี้คือรอบล่าสุดต้องเป็นพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ

ทั้งหมดเขาบอกว่าจะได้เงินทั้งหมดวันภายในวันที่

ได้ไหมคะคาดว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงจะขึ้นวันที่แปดนะ

คิดว่าคงไม่ได้เงินคืนแล้วครับผม อืม

ใช่ครับ ปกติโบรกเกอร์ใช้ในการเวลาถอน สามถึงห้า วันนะครับผมเต็มที่
อันนี้เขาเลื่อนมาเป็นสามสี่เดือนแล้วมันไม่มีทางเป็นไปได้ครับผม
ปกติเดี๋ยวนะคะคือคือใครเป็นคนที่เข้าสู่เรียนเรียกว่าอะไร
บริษัทกองทุนหรือเรียกว่าอะไรอันนี้เรียกว่ากันว่าอะไรคะ

อันนี้บริษัทแล้วกันนะเอาคุณโอ้ก่อน
คุณโอ้เข้ามาในบริษัทนี้เอาเงินเข้ามาใส่ในบริษัทนี้
ให้เขาลงทุนเนี่ยตั้งแต่เดือนไหนคะ

หนึ่งพฤษภาคมปีนี้ นะคะ คุณเบียร์ ใช่ เอ่อสิบสองธันวาหกหนึ่งครับ มาก่อนรุ่นพี่นะคะ คุณปอนค่ะ

อันนี้รุ่นพี่คุณเบียร์อีกหน่อยนึงนะคะคุณเอล่ะ

ผู้เสียหายนะคะมีคนที่เป็นสมาชิกเก่าแก่ที่สุดเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ที่ได้คุยด้วยเนี่ยคือมีเกินกว่าพฤศจิกาแต่ว่าเขาบอกเขาได้เงินครบแล้ว
อ๋อเพราะเขามาก่อนไงมันก็จะยังหมุนมันยังได้อยู่ใช่ไหมคะ
อย่างของของคุณลุงเนี่ยพฤศจิกาเนี่ยคือที่เห็นเยอะที่สุดแล้ว
ที่ลึกที่สุดนะที่ยังอยู่ลึกที่สุดที่ยังไม่ได้เนี่ยนะคะ ใช่ครับ
อาจจะได้บอกในข่าวไปแล้วขอย้ำอีกครั้งนะคะ
อย่างคุณโอ้เนี่ยเข้ามา หนึ่งพฤษภาปีนี้ลงเงินไปเท่าไหร่คะ

กับห้าพันณตอนนี้ได้คืนมาเท่าไหร่คะ

ตอนที่ลงไปห้าแสนห้าพันนี่พลวดเดียวเลยครั้งเดียวหรือว่ายังไงคะ
ไม่ใช่ครับตอนแรกลงลงแสนหนึ่งก่อน
แล้วลงแสนนึงเพื่อดูว่ามันมีการเทรดจริงหรือเปล่า
ซึ่งคนที่ไม่เคยเล่น Forex มาดูมาก่อนเนี่ย

เราจะเห็นว่ามันมีการเทรดได้เทรดเสีย
มันก็จะดูเหมือนกับว่าน่าจะเป็นลักษณะของการเทรดจริง

มันน่าจะเทรดจริงร่วมกับการที่ก่อนที่ผมจะลงทุน
ผมมีการตรวจสอบก่อนที่จะลงทุน
ไม่ใช่ว่ามีใครมาบอกปุ๊บแล้วผมเชื่อ
ผมตรวจสอบจากเว็บไซต์จากอินเทอร์เน็ตจากพันทิพย์
จากเว็บไซต์ต่างเนี่ย อย่างในพันทิพย์เนี่ย
คนที่มาด่าบริษัทเนี่ยทุกคนจะถูกลบคอมเมนต์ออกหมด

คนที่จะด่าเนี่ยจะเป็นแค่คนที่พูดลอย
เช่น ลักษณะแบบนี้มันจะเข้าข่ายใช้ลูกโซ่นะให้ระวังอะไรอย่างนี้
แต่คนที่โจมตีบริษัทจริงจะถูกลบคอมเมนต์ออก
แม้กระทั่งว่าในเฟซบุ๊คที่เขาเขารู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องฟอเล็กเนี่ย
เขาก็บอกว่ามีการโจมตีสุดท้ายเขามาโพสต์ขอโทษ
อ๋อ คือเราเช็คนั่นแหละแล้วเราก็เห็นว่าเอ๊ะก็ เหมือนกับ มีการโพสต์ขอโทษ
มันไม่มีใครดิสเครดิตเขาได้จริงอย่างนี้หรอคะ มันไม่มีใครทำให้เขาเสียความน่าเชื่อถือไปได้เลยจ ใช่
ริงต้องมา ขอโทษซะด้วยซ้ำอย่างเงี้ยเหรอคะ อ่า ใช่ครับใช่ครับแล้ว ก็ผมก็สืบไปว่า
บริษัทเนี่ยมันมีการจดทะเบียนจริงไหมมันก็มีการจดทะเบียนจริง
แต่ผมไม่ได้ตามไปดูว่าที่อยู่เป็นยังไง งั้นเนี่ยด้วยด้วยลักษณะของ อ่าอ่า
แล้วดูจากผลประกอบการย้อนหลัง ของของคนที่มาชักชวนเนี่ยเขาเขาได้คืนมาตลอด
คนที่มาชวนลงมาตั้งแต่เดือนไหนปีไหนคะ ประมาณปีหนึ่ง
เขาก็ได้ เขาได้ตลอดแล้วแม้เขาแม้กระทั่งว่าเขาถอนทุนเนี่ยเป็นหลักหลายแสน
ลงไปแสนนึงก่อน พอลงไปแสนนึงปุ๊บ ปรากฏว่าเออ มันก็เทรดจริงนะ มันก็ดูกำไร
เสร็จแล้วในช่วงประมาณปลายมิถุนาเนี่ย
มันเกิดคล้ายว่าการระดมทุน
คือประมาณว่าออกกฎมาว่า
ถ้าคนที่ลงทุนเกินห้าแสนบาท

ก็จะสามารถที่จะมีการ up class ขึ้นไปได้

คือตอนนั้นลังเลพูดตรงเลยว่าลังเล

เขาบอกว่าเขาก็ยังมั่นใจในบริษัท

ใช่แล้วเขาเคยไปออฟฟิศที่บริษัทตั้งอยู่

คือก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมจำนวนเงินถึงเยอะ
ผมก็เลยลงไปเขาบอกว่าขอเกินห้าแสนใช่ไหม

สองครับ พ่อ

ครั้งแรกก็ลงทีละแสนสองแสนก่อนใช่ไหมครับ
มันก็ได้มาเรื่อยจน มาประมาณกุมภาลงทีเดียวล้านเจ็ดก็
คือคนที่แนะนำมานี่ก็คือเขาก็ทำมาประมาณสามปีแล้ว
อืมมันจะไม่เชื่อก็ยากนะทนายรณรงค์ใช่ไหม

เขายังเชื่อมั่นอยู่ว่าเขายังได้อยู่เขายังบอกให้ผมใจเย็น
เพราะฉะนั้นสามท่านสามล้านสองได้คืนมาเท่าไหร่ล่ะคะจนถึงวันนี้

คุณเอค่ะคุณเอของคุณเอนี่ตั้งแต่มีนา
คุณเอลงไปทั้งหมดเท่าไหร่คะ

ลงไปสองครั้งครั้งแรกห้าหมื่นครั้งที่สองสองหมื่นครับ

ถ้าถ้าเอาตัวเลขนะคะอันนี้ของคุณปอนที่รวมกันสามท่าน
ที่เรานั่งอยู่ในรายการนะคะเรียนขอ
เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกคืออันนี้มันมีความซับซ้อนในตัวเองเหมือนกันนะคะ
แต่ทีนี้เดี๋ยวจะให้แต่ละท่านอธิบายว่า
ที่พูดว่าไปหาประวัติดูแล้ว
มีคนเคยลงหน่วยตั้งหลายปีเพื่อนกันรู้จักกันยังได้ตลอดเลยนะคะ
และที่สำคัญที่คุณโอ้บอกคือว่า เห็นเขาเทรด

เห็นเขาเทรดเอ๊ะมันไปดูยังไงเห็นเขาเทรดเรานึกไม่ออกนะคะ
ไปตรวจสอบยังไงไปดูเว็บไซต์ยังไงไปเห็นเขาซื้อเขาขายยังไงนะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่าเอ้าถ้ามันเป็นขนาดนี้นี่เราคิดไปเองหรือเปล่า
หรือว่ามันเป็นแค่การสะดุดกันของเงินแบบยังจ่ายไม่ได้ยังหมุนเงินอยู่หรือเปล่า
ก็เห็นเขาเทรดเห็นเขาเทรดแล้วเขาจะหายไปไหนได้ยังไงสักครู่ค่ะ

เพราะว่ารายละเอียดที่แต่ละท่านเล่านอกรอบนี่แบบ
เออก็ไม่มีใครคิดหรอกค่ะว่าจะโกงได้
เพราะว่าแต่ละคนเขาก็ตรวจสอบพอสมควรก่อนเอาเงินไปลงนะคะ

เราจะคุยกับผู้อำนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ
ผอปิยสิริวัฒนวรางกูล
พอสวัสดีค่ะครับค่ะพอเดี๋ยวแม่มณีเราเราเก็บไว้ก่อนนะคะ
อันนี้ดูยิ่งใหญ่มหาศาลเหลือเกินถูกไหมคะ
สำหรับมูลค่าความเสียหายแล้วก็ผู้ที่คาดว่าจะเสียหายอะค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ยังไม่ออกเลขเป็นคดีพิเศษครับ
เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พรุ่งนี้ท่านอธิบดีจะอนุมัติเป็นคดีพิเศษครับ
ค่ะแล้วอีกประมาณสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์มันมันเหลือมันเหลืออะไรคะท่านคะ
เหลือลงนามครับเท่านั้นเองครับ

ครับคืออย่างนี้ครับผมต้องอธิบายนิดนึงว่า
เรามีกระบวนการมีมาตรฐานขั้นตอนในการที่รับเป็นคดีพิเศษนะครับ
กรณีนี้เนี่ยความเสียหายก็ดี
จำนวนปริมาณผู้เสียหายก็เยอะ
ก็เข้าเกณฑ์ตามประกาศฉบับที่เจ็ดของคณะกรรมการคดีพิเศษแล้ว
คราวนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยวันนี้เราทำการสอบปากคำเพิ่มเติม
เพื่อให้เพื่อประกอบสำนวนเพื่อเสนอขึ้นไปนะฮะ

ค่ะ ผอคะอันนี้คือถ้าสมมุติรับเป็นคดีพิเศษ
แม้กระทั่งตอนนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่เหลือแต่ลายเซ็นเนี่ยนะคะ
อย่างนี้ครับการที่จะรับเรื่องใดก็แล้วแต่เป็นคดีพิเศษเนี่ย
ก็ต้องมีแนวโน้มหรือมีเข้าข่ายที่เป็นความผิด
พรกรการกู้ยืมเงินหรือแชร์ลูกโซ่อยู่แล้วครับ อ่า
แต่ว่าผู้ใดจะทำความผิดกี่คนนะฮะความเสียหายจะเท่าไหร่โดยยอดสรุป
จะตามทรัพย์สินได้เท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนต่อไปในกระบวนการสืบสวนสอบสวนครับ
คือจะไม่มีลักษณะว่ารับเป็นคดีพิเศษเพราะว่าเลื่อนจ่ายเงินรับเป็นคดีพิเศษ
เพราะว่าไม่ไม่เป็นไปตามที่ตกลงไว้คือถ้าเข้าเนี่ยคือแชร์ลูกโซ่ถูกไหมคะ
ครับคือวันนี้เนี่ยองค์ประกอบความผิดเนี่ยค่อนข้างจะครบนะครับ
เพียงแต่ต้องสืบสวนนะครับสอบสวนให้ชัดเจนว่าผู้ใดเป็นผู้กระทำ
ผู้ใดเป็นตัวการสำคัญผู้ใดเป็นผู้ร่วมผู้สนับสนุนนะครับค่ะ
เส้นทางการเงินใครเป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องใครยุกยักย้ายถ่ายเทปกปิดนะครับ
ก็โดนมาตรการฟอกเงินอย่างนี้ครับที่มันต้องเข้าองค์ประกอบเพิ่มเติม

แม้ว่าวันนี้เนี่ยจะจ่ายตังค์ครบแล้วเนี่ยก็ไม่เกี่ยวครับ
เนื่องจากว่าถ้าเกิดหากรับเป็นคดีพิเศษแล้วก็ต้องดำเนินการสอบสวนต่อไป

การจ่ายตังค์วันนี้เป็นเรื่องของการบรรเทาเท่านั้น

อย่าลืมว่าในเงื่อนไขของการที่เชิญชวนให้บุคคลอื่นหรือประชาชนทั่วไปลงทุน

ก็ต้องดูว่าจะผิดต่อไปเรื่องไหนบ้างนะครับ
คือผู้บริหารของบริษัทหรือว่าทีมบริหารของเขาเนี่ย

ไม่ไม่เรียนหมายถึงว่าเขารู้เขารู้ไหมคะว่าท่านรู้ว่าเขาอยู่ไหนอะค่ะ
คืออย่างนี้ฮะในขั้นตอนของตราบใดที่ยังไม่ได้มีหมายเรียกออกไปแล้วก็ยังไม่ได้มีหมายจับออกไปนะฮะ

คนนั้นก็ยังมีอิสระในการเดินเหิน

จริงเนี่ยผมไม่ได้กังวลเรื่องตัวเพราะอะไรไหมครับเพราะหนีผมก็ออกหมายจับ

หมายจับมีอายุความสิ่งสำคัญก็คือประชาชนผู้เสียหายต้องการเงินที่ถูกหลอกไปคืนมากกว่าตัวเขาอีกใช่
กำกำลังจะถามผอเสริมอย่างนี้ค่ะท่านคะว่าสมมุตินะคะว่าถ้าได้ลายเซ็นแล้วเรียบร้อยแล้วรับเป็นคดีพิเศษเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยทันทีเนี่ยสามารถอายัดเงินเขาได้เลยไหมคะ

เท่าที่รู้ตอนนี้นี่เขาเริ่มถ่ายทรัพย์สินไปไหน

ครับเอาเอาแบบเอาแบบเป็นความเป็นจริงเนี่ยนะฮะ

ทรัพย์สินทั้งหลายแหละต้องกระจายหรือว่าต้องถูกโยกไปซุกซ่อน
ครับผม เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าอาจจะโยกไปตั้งแต่พฤษภามิถุนาแล้วก็ได้ป่ะคะ
ใช่ครับแน่นอนครับ ค่ะเอ่อ
คะเอาอย่างนี้ค่ะถ้าเทียบกันแล้วนะคะ
เท่าที่ท่านได้ข้อมูลแล้วก็มันเกือบจะเป็นคดีพิเศษแล้วร้อยเปอร์เซ็น

ถ้าถ้าดูตามตามข้อที่จริงเบื้องต้นก่อนนะฮะ
ผมยังไม่ไม่ได้ตอบฟันทงเต็มร้อยนะฮะ
นะครับแต่ปริมาณการลงทุนเฉพาะไลน์เนี่ย
จะจะเฉลี่ยเนี่ยจะจะต่ำกว่า ต่อหัวนะฮะต่อหัว
แต่กรณีนี้เนี่ยความเสียหายของคนเนี่ยน่าจะน้อยกว่าแม่มณีผม
ผมคาดการณ์เอาไว้นะฮะว่าจะอยู่สักประมาณสัก สองพัน คนหรือ สามพัน คน
ประมาณนี้จากจากที่เราสืบสวนเบื้องต้นนะฮะประมาณนี้ก่อน
คือเรียนเห็นในในข่าวหรือว่าดูจำนวนสมาชิกในกลุ่มของเขา

อาจจะสองหมื่นกว่าสามหมื่นตามข่าวอย่างนี้นะคะ

หนึ่งบุคคลเนี่ยจะมีรหัส user

เพราะตอนเพราะตอนนี้เราเราเราประกาศเนี่ยนะฮะให้ให้ให้ทราบเนี่ยแล้วก็มีการลงทะเบียนออนไลน์แล้วเนี่ย
ปรากฏว่ายอดยอดของคนที่ลงทะเบียนเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สองพัน กลางๆ
กรณีของแม่มณีนี่จะเร็วมากเลย
จะเริ่มวันเดียวกันหรือจะเริ่มก่อนหรือยังไงคะ
เราทำคนนี้ต้องแยกเรื่องกันนะครับแม่มณีก็เดินไปครับ
ในกรณีของ แชร์แม่มณีเนี่ยกับผมเองเนี่ยเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน
เป็นหัวหน้าพนักงานสวนโดยผมเนี่ยเป็นเลขา
เพราะฉะนั้นเนี่ยการดำเนินการเนี่ยเราจะแยกออก
เดินพร้อมกันฮะเราจะไปรอเสร็จแม่มณีแล้วมาต่อเรื่องนี้มันไม่ได้แน่นอน
อ่าค่ะซึ่งถ้าพรุ่งนี้พรุ่งนี้เซ็นรับเรียบร้อยแล้วก็คือในส่วนของ Forex ทรี ดี นี้ก็คือจะเริ่มเลยใช่ไหมคะ
เริ่มทันทีครับเรียกประชุมคณะพนักงานสอบสวนโดยเร็วที่สุดเลยครับ
ได้ค่ะผอยังไงวันนี้ขอบคุณมากสำหรับความคืบหน้าค่ะ

ดิฉันก็ลุ้นแทนเออเราก็ลืมไปว่าถ้าเขาคิดจะโกงเขาคงไม่มารอเป็นคดีพิเศษแล้วเขาก็โยกเงินถูกไหม

เออเดี๋ยวฉันก็ไร้เดียงสาไปหน่อยนะ ขออภัยค่ะ ครับ
ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ที่ถามก็คือทุกคนเข้าใจตรงกันว่าคือทำใจแล้วบางส่วนใช่ไหมคะเรื่องเงิน

เอางี้ค่ะการติดต่อล่าสุดที่ตัวเอาผู้บริหารเป็นหลักนะคะคือตัวตัวหัวเป็นหลักเนี่ยนะคะ
ส่งมาหาผู้ลงทุนเนี่ยเมื่อไหร่คะ

คุณอภิรักษ์เขาเป็นคนโพสต์เอง

ทีนี้เขามีส่วนตัวของเขาในเฟซบุ๊คส่วนตัวช่องทางอื่น
อะไรที่มันล่าสุดล่าสุดกว่านี้ไหมคะ?

หรือว่าใช้อีเมลส่วนตัวหรือไลน์ส่วนตัวหรืออะไรยังไง
ที่มันนอกเหนือจากช่องทางนี้ไหมคะโน่ มีทั้งอีเมล
ส่วนตัว แล้วก็มีทั้งเว็บของ Forex สามดี แต่ทีนี้คือเท่าที่หายไปก็คือหายไปตั้งแต่ปลายเดือนต่อต้นเดือน อ่า ทีนี้ค่ะ อย่างที่คุณปอนอธิบายไปบอกว่า ใช่ครับ
คือที่ลงไปสามคนสามล้านสองเนี่ย
คือว่าคนรู้จักลงมาสามปีไม่มีปัญหา

เช่นเดียวกันเน้นไปทางคุณเอด้านหลัง

อย่างเมื่อสักครู่นี้ที่คุณหมอที่คุณโอ้คุยนอกรอบให้ฟังเนี่ยนะคะว่า
เฮ้ยเราเช็คย้อนทุกสิ่งอย่างในทุกที่
แล้วเช็คย้อนไปตั้งแต่ตอนต้นทางการจดทะเบียน
คนที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วขอโทษทั้งหมด

อย่าง คุณ คุณเอ

ไปเจออะไรยังไงว่ามันไม่น่าจะมีปัญหา
เป็นการคอนเฟิร์มเข้าไปอีกว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาคะ
ที่เอาไว้บันทึกสถิติสถิติการเทรดของเทรดเดอร์แต่ละคน

ให้ดูว่าตั้งแต่เทรดมาบวกมากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว

ยากไหม?
คือมันจะเช็คได้ว่าใครใครเข้าไปเขาเรียกอะไร

ใช่ครับ จริงๆเราจะสามารถเช็คได้เลยว่า
ซึ่งหลังจากที่ผมลงไปแล้วอะครับ
กับเว็บไซต์จริงของเขาที่เขาเมคขึ้นมา

เข้าไปซื้อขายเงินต่างประเทศใช่ไหม

คือเขาเข้าไปทำการซื้อขายเงินต่างประเทศ
ที่บอกว่าเอาเงินเราไปลงทุนอันนี้เกิดขึ้นจริงใช่ไหมคะ
แต่ที่เราสะดุดคือว่าจำนวนเงินที่ใช้ไปลงทุน

อันนี้คือเราตรวจสอบหลังจากที่เราลงไปแล้วเหรอคะ มันต่างกันเยอะไหมคะในตลาดที่เขาเราเห็นเขา ใช่ครับผม
ทำกับที่เขามีสมาชิกอยู่ ก็จริงๆก่อนหน้านี้ผมเห็นพอร์ตเขาก่อนที่เขาจะลบไปนะครับพอร์ตเขาผมเห็นอยู่มีอยู่ประมาณร้อยยี่สิบล้าน แต่ว่าตัวเลขจริงๆของนักลงทุนนะครับ อ่า
เงินมันเป็นเกินพันล้านระดับหมื่นล้านอะไรอย่างนี้ครับผม
ผมก็เลยคิดว่าเขาอาจจะเอาเงินไปเทรดจริง

เขาอาจจะค่อยแบ่งค่อยทยอยทำอะไรอย่างนี้

แต่ว่าหลักฐานด้วยที่มันเป็นแฟคที่ผมเห็นกับตาตัวเอง
ก็คือในพอร์ตเขามีอยู่แค่นี้ครับผม

บุคคลธรรมดาชื่อบุคคลอย่างเช่นคุณจอมขวัญเนี่ยนะคะ

มันไม่ต้องอยู่ในรูปแบบบริษัทกองทุนธนาคารอย่างนี้เหรอ?
เขาจะเทรดผ่านโบรกเกอร์โดยที่เทรดเดอร์ครับผมก็จะโอนเงินไปที่โบรกเกอร์
แล้วก็ใช้คำสั่งซื้อหรือขาย
แล้วโบรกเกอร์จะส่งไปที่ธนาคารธนาคารกลางอีกทีหนึ่งครับผม
คือแปลว่าคือจะไม่มีชื่อบุคคลธรรมดาอย่างเราเราเข้าไปอยู่ในตลาด

แสดงว่าตอนนั้นถ้าเราเห็นเป็นชื่อเขาเนี่ยมันก็ผิดปกติแล้วสิ
เรียนเข้าใจถูกไหม

จะมีเทรดเดอร์มีโบรกเกอร์

โดยการที่เขาเทรดเขาก็จะเทรดผ่านโบรกเกอร์
คือมันจะเห็นได้ทั้งหมด
ว่าคนที่เป็นตัวบุคคลเป็นใคร

มันเห็นได้ตลอดสายใช่ไหมคะ อ๋อใช่ครับผม

ตัวเลขมันไม่ไปด้วยกันกับเงินที่รับมาจากคนอื่น

เป็นเรื่องของค่าเงินที่เขาเทรด

แล้วไงต่อไม่เข้าใจไม่เป็นไรผ่านไปก่อนนะ
แต่ว่าจริง ๆ แล้วสิ่งที่เขาเทรดจริง ๆ ครับ
มันมีนอกเหนือจากนั้นมันมีมากกว่าสองคู่นี้

ซึ่งทำให้เห็นว่าในเว็บไซต์ที่เขาโชว์ขึ้นมาครับ
มันเมคขึ้นมาทั้งหมดเลยมันไม่ใช่ของจริง
ตอนนั้นเราลงไปนานยังตอนที่เราไปเจออย่างเงี้ย ประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนครับผม ตอนนั้นใจแป้วยังคะ ก็จริงๆก็คิดแล้วแหละว่าไม่น่าจะได้เงินคืนนะครับผมเพราะว่า
พอผมลงไปสองเดือนพอครบสามเดือนครบกำหนดของบริษัทผมก็พยายามถอน
ถอนทุนออกเลยแต่ว่าก็ถอนไม่ได้
ไม่ทัน คุณผู้ชมเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะ ครับผม
จริงแล้วทางทีมงานพยายามติดต่อคนที่อยู่ใน
เข้าใจว่าอยู่ในกลุ่มบริหารของบริษัท
อาจจะใกล้ชิดตัวคุณอภิรักษ์ซึ่งอยู่ในข่าวเนี่ยนะคะ
แต่ว่าไม่รับโทรศัพท์ทีมงานเรานะคะ
เดี๋ยวเราจะลองโทรไปเรื่อยเผื่ออยากจะชี้แจงว่า
ไม่ได้หนีไปไหนเงินยังอยู่แค่ช้า

ถ้าเห็นเบอร์ที่โทรไปรัวเนี่ยนะคะ
เบอร์รายการเราเองนะคะลองรับโทรศัพท์ดู

คุณผู้ชมคะเราได้สายนักลงทุนท่านหนึ่ง
คือ ให้เรียกว่าเป็นนักลงทุนนะคะ
เดี๋ยวดิฉันจะลองเช็คดูว่าเราเข้าใจตรงกันหรือเปล่านะคะ
คือคุณเสือคุณเสือสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่จอมขวัญครับ

ใช่เนอะคุณเสือตกลงคุณเสือเป็นนักลงทุนหนึ่ง
คนในบริษัทนี้หรือคุณเสืออยู่ในทีมบริหารคะ

ตั้งแต่ อ่า ออกมาให้กำลังใจนักลงทุนด้วยกันเองครับ
ค่ะตั้งแต่ปีไหนคะลงทุนตั้งแต่ปีไหนคะ
ลงทุนได้ประมาณปีกว่าครับ
อ่าตั้งแต่ประมาณหกหนึ่งใช่ไหมคะ

ลงไปหลายครั้งครับ
ลงไปประมาณเกือบหกเจ็ดแปดแสนครับ

ขาดอยู่เยอะพอสมควรครับ
เพราะว่าได้แค่พักสองครั้งเท่านั้นเองครับ

เอาอย่างนี้ก่อนคือคุณเสือเนี่ยไม่ได้อยู่ในทีมบริหารนะ
ไม่ได้อยู่ครับยืนยันชัดเจนครับ และและได้มีความ
คุณเสือยังเชื่อมั่นว่าจะมีการจ่ายเงินอีกใช่ไหมคะ

ทางบริษัทก็ยังเปิดอยู่แล้วก็ติดต่อทางอีเมล

ถ้ามีเจตนาหายไปเนี่ยต้องหายไปตั้งแต่แรกแล้วฮะ
ล่าสุดเนี่ยนะคะที่คุณเสือบอกว่ามีการติดต่อนักลงทุนเนี่ย
ในฐานะนักลงทุนคุณเสือได้รับการติดต่อจากบริษัท
ผู้บริหารบริษัทเนี่ยครั้งล่าสุดเมื่อไหร่คะ
ครั้งล่าสุดก็คืออีเมลฉบับล่าสุดครับ

ซึ่งมีการแจ้ง ว่าจะทยอยโอนเงิน เจ็ดในสิบวันครับ
ซึ่งอีเมลฉบับนี้ก็ประกาศทางเพจ
แล้วก็ประกาศให้ทุกคนได้รับทราบ
คนรอของผมเนี่ยอยู่กับผมเนี่ยห้าพัน
หกพัน คนซึ่งเราให้กำลังใจกันตลอดว่าเออ

อยู่กับคุณเสือฮะค่ะคุณคุณเสือค่ะอยู่กับ
คุณเสือห้าหกพันคนนี่แปลว่าอะไรคะ ก็คือเป็นคนที่รอได้อะครับ

เหลือแค่ลายเซ็นต์ก็จะรับเป็นคดีพิเศษ
ซึ่งเท่ากับว่าเมื่อรับเป็นคดีพิเศษ
มันก็เข้ารักษณะแชร์ลูกโซ่แล้วนะคะ
ผมก็ผมก็ไม่ได้คิดว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ครับ

ก็เห็นการเทรดที่เขาลงในเว็บ
คุณเสือไม่ไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจอะไรเลยเหรอคะถ้า
โอ้โหก็ต้องตามกระบวนการนะครับ
คือก็ต้องตามหน่วยงานผมว่าผมว่า

คุณเสือ ในในส่วนของการเลื่อนเลื่อนจ่ายเงินมานะคะที่ฉันฟังจากผู้เสียหายบางส่วนก็คือบอกว่าตั้งแต่ประมาณพฤษภามิถุนาแล้วเนี่ย
แล้วก็นัดอีกทีวันพรุ่งนี้ถูกไหมคะอันนี้อันนี้ตรงกันใช่ไหมคะ

คุณเสือถ้าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่ได้เงินสมมุตินะคะถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้เงินคุณเสือก็ยังรอต่อไหม คือ รอบริษัทชี้แจงครับไม่ใช่ว่ารอจากความรู้สึกหรือว่าอะไรคือเขามี
การชี้แจงอยู่ตลอดเวลามีการติดต่อกับนักลงทุนอยู่ตลอดเวลาครับ ค่ะเอ๊ะคุณเสือตอนนี้มีคนรู้บ้างไหมคะว่าตัวคุณอภิรักษ์หรือว่าคนใกล้ชิดมือซ้ายมือขวา
กลุ่มคนให้กำลังใจอ่ะครับแล้วก็สำหรับการติดต่อด้านนี้คือ
บริษัทเขาก็ยังให้การติดต่ออยู่ทำไมไม่เข้าไปเว็บฟอเล็กที่ดี
ก็ไม่ได้ปิดหนียังมีการให้การติดต่อแล้วก็แอดมินเพจ
แล้วก็ตอนนี้เว็บ Forex ทรีดี เนี่ยป้องกันพวกอวตารเนี่ย

ก็ไม่รู้ฮะซึ่งเป็นอาจจะเป็นอวตารก็ได้

เอาเรื่องส่วนตัวมาทำไมแล้วก็มันไม่เกี่ยวกับการเทรดนะฮะ
ไม่เกี่ยวอะไรกับไม่เกี่ยวอะไรกับงานเอางี้ดีกว่า
เข้าใจค่ะมีนักลงทุนโดนแบบนี้หลายคนไหมคะ
โดนนักลงทุนโดนแบบนี้หลายคนคือใส่ร้ายใช่ไหมฮะ ใช่
ใส่ร้ายเอาเอาประวัติเอาชื่อเอาที่อยู่เอาอะไรของเขาไป
โอ้ทางทางทางผมก็เป็นถือว่าผมเป็นผู้เสียหายด้วยกันผมว่าแคปเก็บไว้ฮะ
ไหนที่ ว่าให้ผมด่าให้ผมผมแคปไว้หมดแล้วครับ
เพราะเชื่อว่าผู้เสียหายคนอื่นก็แคปไว้เหมือนกันนะนะ
เอางี้คุณเสือค่ะคือตอนนี้คุณเสือยังคิดว่า
บริษัทไม่มีปัญหารอแค่ผู้บริหารออกมาเท่านั้นเองถูกไหมคะ
คือบริษัทมีปัญหาไหมเขาได้ทำการแจ้งมาเป็นไตรมาสต่างๆครับหนึ่ง
ซึ่งไม่ได้หายไปเขาบอกว่าเขาทำอะไรอยู่
ตอนนี้ก็ยังประกาศอยู่ว่าให้รอเจ็ดถึงสิบวันนะจะทยอยโอน
เขาก็มีการทยอยโอนอยู่ตลอดเวลา
ข่าวออกมาเนี่ยบอกไม่มีการโอนเลยนู่นนี่นั่นหายไปเลยมันไม่ใช่ครับ
แต่คนที่เขาไม่ได้รับการโอนเขาก็มีตัวตนอยู่นี่คะคุณเสือคะ
มีตัวตนแล้วคนที่รอก็มีตัวตนครับ
แต่คนกลุ่มผู้เสียหายก็คือ

คือเขาก็ติดปัญหาเขาแจ้งไปหมดแล้ว
คุณเสือคุณเสือเรียนแทรกนิดเดียว

ติดต่อคุณอภิรักษ์ได้ไหมคะตัวตัวคุณเสือนะคะ
อะไรอภิรักษ์นะครับ

เข้าใจ เอางี้คุณเสือค่ะ ขอบคุณอภิรักษ์
เดี๋ยวขอขออภัยที่แทรก คุณเสือขออภัยที่แทรกเดี๋ยวเวลา หายไปก็ยังมีตัวตนอยู่

ฉันหมดเดี๋ยวดิฉันจะลองพยายาม ติดต่อทางแอดมินหรืออะไรที่
คุณเสือบอกนะแล้วถ้าที่ฉันติดต่อไม่ได้
เรียนให้ทีมงานคุยกับคุณเสือใหม่นะ นะคะ หมดเวลาพอดีค่ะ ได้ครับ ได้ครับ

หลังจากนี้ ที่คุยกันไม่ใช่แค่สี่ท่านนี้นะคะคนอื่นเอายังไงคะ
แล้วคุยกันแล้วเนี่ยเคยเจอมูลค่าความเสียหายสูงสุดของพวกพวกที่รู้จักกันเนี่ย

เท่าที่คุยคือประมาณสิบล้านครับ สิบเจ็ดล้านสิบเจ็ดล้าน สิบสิบเจ
ล้านที่ลงไปโดยที่ได้กลับเข้ามาสักเท่าไหร่แล้วคะ

แล้วอะเดี๋ยวถมกันขึ้นไปเรื่อยๆยี่สิบเอ็ดล้าน ก็มี ใช่ไหมคะ เอ่อ ที่เจอเยอะที่สุด ตอนนี้
นายรณรงค์ค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่ทางผอปิยศิริบอกแล้ว
คือเขาว่าให้ให้ผมเงียบๆเดี๋ยวเขาดำเนินการเอง
แปลว่าอะไรให้คุยเงียบๆคือไม่เป็นไรเดี๋ยวจะทำให้

ส่วนของนักลงทุนบางกลุ่มค่ะเอ๊ะขอโทษนะคะที่ฉันขอถาม
ภายในมีความขัดแย้งกันระหว่างกลุ่มนักลงทุนที่ยังเชื่อถือกับกลุ่มนักลงทุนที่ไม่เชื่อแล้วมีไหมคะคุณเบียร์

ขัดโทษนะคะขัดแย้งกันแล้ววิวาดกันเองอะไรอย่างนี้ไหม
ก็เป็นแค่การโต้ตอบกันทางไลน์ มันจะมีไลน์กลุ่มอยู่ที่เป็นไลน์ของผู้รอเงิน
เรียนย้ำแบบนี้คือที่ตอบโต้กันเนี่ยนะคะคือกลุ่มที่ไม่รอแล้วโดนโกงแน่เสียหาย
กับอีกกลุ่มนึงเนี่ยคือเป็นนักลงทุนเหมือนกันแน่ๆใช่ไหมไม่ไม่ใช่ตัวแทนบริษัทตัวแทนผู้บริหารมาพูดแทนไม่ใช่ใช่ไหม
อย่างเช่นผมเข้าไปปุ๊บวันนี้ผมอยากใช้ชื่อนี้ อีกวันหนึ่งผมอยากใช้อีกชื่อหนึ่ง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
ครับแต่มันขุดบัตรประชาชนอะไรขึ้นมาวางในนั้นไง
ก็ต้องคือคือถ้ารักษาสิทธิ์ก็ต้องเป็นคดีนะคะในลักษณะการละเมิดความเป็นส่วนตัวข้อมูลแบบนี้
แต่คล้ายๆกับแม่มณีนะแม่มณีก็ยังโพสต์ยังอะไรก่อนโดนจับนะ ให้เล่าให้ฟังเฉย
ค่ะเอาอย่างนี้คือเท่าที่ฟังนะคะคือใครจะเชื่ออย่างไรแล้วแต่นะคะ
เป็นความเชื่อมั่นของนักลงทุนแต่ละท่านที่อยู่ภายในภายในบริษัทนะคะแต่เท่าที่ฟัง
ผอ.ปิยศิริอย่างเป็นทางการคือว่ารอแค่ลายเซ็นก็จะรับเป็นคดีพิเศษ
ซึ่งถ้าเข้าคดีพิเศษแปลว่ามันเข้านิยามแชร์ลูกโซ่ที่เขาจะตามด้วย
ส่วนความคืบหน้าเป็นอย่างไรหรือมีมาอีกเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในรายการแน่นะคะ
วันนี้ขอบคุณทั้งห้าท่านที่มาในรายการขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เหมือนจะเข้าใจยากค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่เราไม่ต้องเข้าใจก็ได้ว่าเขาเอาเงินของของของนักลงทุนไปทำอะไร
แต่ว่ามันเข้ารักษณะเดียวกันว่าหายไปแล้วหาตัวไม่เจอแล้วนะคะ
แต่อันนี้ค่อนข้างน่ากลัวเพราะว่าอย่างที่ทนายรณรงค์บอกเขาเปิดเป็นล่ำเป็นสรรจนไม่คิดได้ว่าจะโกงนะคะ
เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีก่อนเอาเงินไปฝากใครลงทุนนะคะ